My ไทยรัฐแอปพลิเคชันใหม่สนุกต่อนอกจอ ออมโหลดแล้ว

เข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากันทุกเรื่องวุ่น

เริ่มมากๆวันศุกร์อีกแล้ว

สิ้นเดือนมกราแบบนี้หลายคนก็คงจะแบบว่าดีใจมาก

ใช่ได้ของไปลองใช้ฟรี

ถูกต้อง ถูกไหม คนนี้ไง One two three.

เขาบอกว่าดูตัวเล็กน่ารักดีเราชอบ

แล้วก็ประเด็นประจันบานของเราวันนี้เอามา

นิสัยอะไรของแฟนคุณที่คิดว่าน่ารักอะ

แล้วก็หัดมองคนข้างกายบ้างว่า

ถ้างั้นเราพร้อมเลยนะในช่วงนี้

ประเด็นประจันบาน ประเด็นประจันบาน
ไหนแฟนใครมีนิสัยน่ารักน่าอวดบ้าง

และเขาก็มีนิสัยที่น่ารักน่าอวด

งั้นเอางี้เรามาถามสองพิธีกรดีกว่า
ว่าเขาจะอวดแฟนในอิจฉาตาร้อนมากแค่ไหนนะ
อย่างที่คุณน้องบอก
ประเด็นประจันบานของเราวันนี้มุ้งมิ้งน่า

แสบแซวคุณหนุ่มมาเยอะแล้วใช่ไหม
วันนี้เราเปิดโอกาสให้ได้แบบชื่นชมความน่ารักของเขา

สามีพี่กาวเนี่ยพี่เอด้วยนะ ถ้าเกิดว่าจะให้ชมอะ สาวไปก็ไม่หมด โอ้โห

ก่อนที่จะไปถึงสามวันเอามาข้อหนึ่งให้แบบคุณผู้ชมทางบ้าน

ทำอาหารเก่งทุกอย่างเลย

แบบทำอาหารเนี่ยมันก็คือบวกไปกับการเอาใจดูแลเรา

ก็เห็นเราเป็นคนสำคัญอันดับหนึ่งค่ะ

นี่มันช่วงคนอวดแฟน

หรือว่าคนอื่นที่ดูอยู่อิจฉาบ้างไหน

น่าจะเป็นที่ว่าเขาทำอะไรก็จะคิดถึงเราเสมอค่ะ
อะไรก็จะคอยแจ้งคอยบอกตลอดเวลา
ก็หลาย ๆ คนก็จะอิจฉาตรงเนี้ยค่ะ
ก็เขาเป็นคนที่เอาใจตัวเองแบบเอาใจเราอะค่ะ
ก็แบบอยากได้อะไรเขาก็ซื้อให้

เหมือนรู้ทางผู้หญิงอะค่ะว่า
ว่าตอนนี้จริงเราต้องการอะไร
แล้วก็แอบทำให้อะไรอย่างนี้ค่ะ

เหมือนใส่ใจรายละเอียดอะไรอย่างนี้ค่ะ

คือเขาจะเป็นคนที่ทำกับข้าวให้ตลอด
ไม่ว่าจะทุกวันอย่างนี้ค่ะ

ตื่นขึ้นมาเป็นคนที่ตื่นสายแล้วเขาก็มีกับข้าวให้กินทุกวัน

แล้วเป็นคนที่ทำงานบ้านได้ดีมาก

เอาจริงคือคนเรามันก็ต้องดูแบบว่า
ความดีของคนรอบข้างบ้างไม่ได้มัวแต่หา
แต่ที่ติว่าเขาไม่ดีอะไรยังไงบ้างใช่ไหม

มีอะไรนิสัยน่ารักก็แบบว่าพูดชื่นชมให้เขารู้สึกแบบว่าภูมิใจบ้าง ใช่ค่ะ

วันนี้นะคะก็พูดถึงเรื่องคนอวดแฟนกันไปแล้วนะคะ
วันนี้เราจะจัดเป็นอันดับเลย

เป็นสามอันดับนิสัยน่ารักที่จะทำให้เหล่าคู่รักเนี่ยอยู่กันได้อย่างยืนยาวค่ะ
อันดับสามเป็นคนเปิดเผย
ไม่น่าเชื่อนะว่าอันนี้จะอยู่ในอันดับด้วยเพราะว่าคือจริงแล้วเราชอบการที่พูดกันตรง
มีอะไรเปิดเผยกันคืออะไรที่ไม่ดีของเราเนี่ยเขาก็พูดตรงไม่ใช่ว่า
แล้วแต่ดีแหละไม่อยากคิดมากเลยนู่นนี่คือมีอะไรแล้วเราคุยกันมันเป็นความจริงใจ
พูดตรงไปตรงมาเปิดเผยอะไรอย่างนี้นะคะ
ส่วนอันดับที่สองค่ะนั่นก็คืออ่อนโยน
นิสัยอ่อนโยนไม่ได้แบบก้าวร้าวคือมีมุมหวาน
เติมความหวานให้กันดูแบบว่ากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กทำให้เราแบบกระชุ่มกระชวย
ให้คุณผู้ชายนะมีความแมนยังไงนะ
ความรักมันก็ต้องการความหวานเอาใจใส่ตัวเอง

ไม่ใช่แบบโมโหแล้วก็แบบว่าอารมณ์ก้าวร้าว
ไม่ต้องโชว์ความแมนตลอดเวลา
ไม่ต้องไม่ต้องเอาแบบถ้าโมโหแล้วก็ค่อยคุยค่อยพูดกันนะ
คุณผู้หญิงทุกคนเนี่ย หลายคนรู้ดีเลยว่าเป็นอะไรที่สำคัญมาก
อย่างที่พี่กาวพูดว่าพี่เอชอบทำอาหารให้ทานนั่นก็เป็นการเอาใจพี่กาวอย่างหนึ่ง
รู้ว่าแฟนชอบอะไรก็เอาใจทำให้นะคะแบบว่าคือมันน่ารักอะ
ใช่พี่ออชอบหมดเลยคือทั้งสามอย่างนี้นะพี่เอมีหมด ใช่

สามอย่างพี่เอมีหมด คุณผู้ชมขอพูดคำว่าแฮชแท็กว่า ค่ะ มีหมดเลยอะ บอกคำเดียวและมองบนอิจฉาเบาๆ
แต่คุณหนุ่มคะที่ดูอยู่นะคะแล้วลองดูว่าตัวเองมีสักข้อไหม
ถ้าไม่มีลองเริ่มต้นตั้งแต่ตอนนี้ก็ได้นะเล็กน้อยคือ
ไม่ต้องกลัวคุณผู้หญิงตกใจหรอกตกใจในทางที่ดีใช่ไหมแบบเฮ้ยอยู่ดีมาแนวนี้ได้ยังไงอะไรยังไง
มันเป็นเรื่องที่ดีทั้งนั้นค่ะคุณผู้ชายทั้งคุณผู้หญิงลองดูว่าตัวเองแบบมีเสน่ห์อะไรบ้าง
ใช่เหมือนผู้ชายคนนี้ที่เขามีเสน่ห์

โอ๊ยอยากให้เขาพูดเลยนะเวลาเขาพูดเขามีเสน่ห์มากเลย
เขาน่ารักนะ เขาเป็นเด็กแนวที่แบบดูเก๋ไก๋ใช้ไรกว่าเดิม ตอนนี้
เขามีแบบว่าคุณพ่อมือใหม่ด้วยนะ เขาเป็นคุณพ่อมือใหม่อะดูน่ารักอะ เราไปคุยกับ เขาต่อได้ไหมอะยังคุยไม่สะใจเลยอะ ก็เป็นคุณพ่อวัยรุ่นอยู่เลยเนาะ ใช่น่ารัก มาก ได้ช่วงนี้เลยค่ะ ผู้ชายใน